อันนี้เช่นกันนะคะก็ต้องส่งใจและส่งความช่วยเหลือไปยังพื้นที่ภาคใต้หน่อยนะคะ
ตอนนี้เจอกับสถานการณ์น้ำท่วมหนักเลยทีเดียวนะคะ
แต่ว่ารายงานล่าสุดแจ้งมาว่าเริ่มคลี่คลายลงบ้างแล้วค่ะ
เนื่องจากฝนหยุดตกแล้วนะคะความเดือดร้อนเนี่ยก็เริ่มเห็นเยอะขึ้นนะคะ
ระดับน้ำล่าสุดเริ่มลดลงนะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งอุบัติเหตุ
เรื่องของรถที่ตกคอสะพานขาดที่นราธิวาสเสียชีวิตไปหกศูนย์หายอีกหนึ่ง
เป็นครูที่ขับรถเนี่ยนะคะล่าสุดก็ยังหาไม่เจอ
เป็นภาพตอนที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและชาวบ้านกำลังค้นหาร่างของผู้สูญหายอีกหนึ่ง
ก็คือนายนพดลมะลิลาอายุสี่สิบหกปีคนขับรถกระบะคันนี้แล้วก็เป็นคุณครูด้วยค่ะ
คือนายนพดลเนี่ยพาครอบครัวและเพื่อนบ้านรวมทั้งหมดเจ็ดคนไปทำธุระ
แล้วตกสะพานบ้านโนนสมบูรณ์ที่อำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสเมื่อวานนี้
เนื่องมาจากคอสะพานเกิดซุดตัวลงแล้วก็ พอสะพานซุดเนี่ย
รถกระบะก็ตกลงไปในคลองแล้วตอนนั้นเนี่ยระดับน้ำสูงไหลเชี่ยวแรงนะคะ
เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องเอารถมายกซากรถขึ้นมาจากน้ำ
ซึ่งก็ปรากฏว่าพบร่างผู้เสียชีวิตในรถหกศพ
หนึ่งในนั้นเป็นเด็กหญิงอายุเจ็ดเดือนนะคะ
ส่วนคนขับเนี่ยค่ะคนขับหาไม่เจอร่างถูกกระแสน้ำพัดหายไปนะคะ
ก็ต้องหากันวันนี้เป็นวันที่สองแล้ว
ซึ่งก็คาดกันว่าน่าจะถูกน้ำพัดไปไกลหลายกิโลนะคะ
จนถึงขณะนี้ยังหาร่างไม่พบ
ส่วนทั้งหกศพที่ได้เจอเนี่ยนะคะญาติก็ได้ทำพิธีฝังตามหลักศาสนาแล้วค่ะ
ขณะเดียวกันสะพานแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ข้อความ
พร้อมกับไลฟ์เฟซบุ๊คถึงเหตุการณ์นี้บอกว่าถ้าจะมองว่าเป็นอุบัติเหตุ
จากเหตุการณ์สะพานน้ำท่วมแล้วทำให้สะพานไม้ที่ชาวบ้านช่วยกันซ่อมแซม
บำรุงกันเองมาหลายครั้งหลายคราวเพราะว่าตลอดสี่ปีเนี่ยมันรับน้ำหนักไม่ได้
แล้วมันก็เลยทำให้ซุดแล้วรถพลิกตกลงไปความคิดเห็นส่วนตัวบอกเลยว่าก่อนหน้านี้
มอเตอร์ไซค์ก็ตกมาแล้วชาวบ้านก็ดูแลกันเองเอาไม้ไผ่มาปักลงบ้างอะไรบ้างนะคะ
ถึงหกศพด้วยกันนะคะอีกหนึ่งเนี่ยกำลังตามหาอยู่เป็นผู้สูญหายต้องบอกว่า
ต้องได้รับการเยียวยาจากความละเลยนี้นะคะ
เนี่ยค่ะก็ต้องขอแสดงความเสียใจจากเหตุการณ์นี้อย่างสุดซึ้งค่ะ

ไม่ยอมสร้างสะพานให้มันเรียบร้อยให้มันดี
ถึงแม้ว่าจะทำสะพานคู่จะรอโครงการก็แล้วแต่นะคะ
แต่อย่างน้อยๆเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขาได้รับความเดือดร้อน
เหตุการณ์ในครั้งเนี้ย ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เกิดในในครอบครัวเรานะ

มันไม่ได้เกิดเพราะอุทกภัย
แต่สะพานเนี่ย มันชำรุดบกพร่องมาตลอดระยะเวลา
หลายปีนะคะ แต่ที่คือเข้าไปดูเนี่ย
ปีที่ไปอยู่ตรงนั้นคือสะพาน ซ่อมสุด ซ่อม

ไอ้ชาวบ้านเนี่ยซ่อม ตลอดเวลาเลย
แล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่ทำแบบให้มันดี
เนี่ยค่ะ คือถ้าฟังจาก เฟซบุ๊ก นี้ก็เท่ากับว่าชาวบ้านนั้น สวัสดีทุกค
อยู่กับความเสี่ยงกับสะพานแห่งนี้มาตลอด สี่ ปีนะคะ
ซ่อมซุดซ่อมซุดแล้วครั้งนี้ก็เป็นความสูญเสีย
ที่ก็ต้องบอ กว่าไม่ใช่ครั้งแรกแต่ว่ามันเป็น ครั้งใหญ่ จริงๆจากเหตุการณ์การเสียชีวิต
ขอย้ำอีกทีนึงนะคะสะพานนี้อยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยงานไหนนะคะ
สะพานบ้านโนนสมบูรณ์หมู่ที่ห้าตำบลภูเขาทองอำเภอสุขิริน
นราธิวาสขอ ช่วยลง ไปดูแลชาวบ้านหน่อยค่ะ เดี๋ยว รอ
ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดยะลาค่ะ
ตอนนี้ก็ยังหลายจุดที่อยู่ในขั้นวิกฤตนะคะตกมาห้าวันแล้ว
น้ำไหลท่วมบ้านเรือนประชาชนนะคะโดยเฉพาะหมู่สามอำเภอรามันนะคะ
สะพานถูกกระแสน้ำตัดขาดไหลเชี่ยวแรงนะคะ
ตอนนี้หกสิบครัวเรือนก็ไปไหนไม่ได้ต้องเอาเรือท้องแบนติดเครื่องยนต์ไปช่วยเหลือประชาชนนะคะ
แล้วเขาบอกแถวนี้ก็โดนทุกปี เพราะว่าอยู่ติดกับแม่น้ำสายบุรีแต่ปีนี้หนักกว่าทุกปีแล้วมาแรงมาเร็วด้วยค่ะ ครับ
น้ำขึ้นเร็วมาก สัญจรก็ลำบากมากเลยค่ะ
แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นเข้าสามวันนะคะที่น้ำยังเยอะอยู่
ตอนนี้วันนี้ จะอยู่กันยังไง

วันนี้ก็ดีหน่อยค่ะแดดแดดเริ่มออกแล้วก็ได้ได้ออกนิดหน่อยค่ะสองสามวันมาก่อนคือแบบไปไหนไม่ได้เลยอะค่ะคือน้ำท่วมหัวเลยค่ะ
ความเดือดร้อนที่ยะลาตอนนี้เนี่ยนะคะมีการประกาศเป็นที่พื้นที่ประสบอุทกภัยแล้วนะคะห้าอำเภอสี่สิบตำบลหนึ่งร้อยห้าสิบแปดหมู่บ้านแล้วก็อีกหนึ่งชุมชน
แต่ก็คาดว่าสถานการณ์น่าจะกลับสู่ภาวะปกติในวันสองวันนี้แต่คือนี่คือสภาพที่ชาวบ้านอยู่กันตอนนี้ค่ะ ฮะ